คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าในอนาคตกันหน่อยนะคะ
โดยไทยเราก็วางแผนที่จะนำเทคโนโลยี
กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากญี่ปุ่น
มาใช้ผลิตไฟฟ้าในอนาคต
โดยเฉพาะเลยก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงจากถ่านหินนั่นเองนะคะ
เพราะว่าจะช่วยแก้ไขปัญหามลพิษได้ด้วย
แต่ต้องใช้งบประมาณสูงมากเกือบหมื่นล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานนะคะ
บรรยากาศยามค่ำคืนเมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
ระยิบระยับไปด้วยแสงไฟหลากสีทั่วทุกพื้นที่บนพื้นเกาะ
จากพลังงานไฟฟ้าที่ปราศจากมลพิษ
เกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่นแห่งนี้
เป็นทั้งเมืองท่าเมืองท่องเที่ยวที่ผลิตไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบ
จากเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติเหลว
ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจเลือกเมืองนี้
เป็นต้นแบบนำร่องทดสอบเทคโนโลยีใหม่
ในการจัดการปัญหาคาร์บอนไดออกไซด์
จากการผลิตของโรงงานและโรงไฟฟ้า
นายโยชิฮิโรซาฮาดะผู้จัดการฝ่ายประสานงานวิศวกรรม
ซึ่งเป็นบริษัทที่รัฐบาลญี่ปุ่นมอบหมายให้ดำเนินการบอกว่า

จากกระบวนการกลั่นน้ำมันผลิตไฟฟ้า
หรือจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
นำมาผ่านกระบวนการทางเคมี
จากนั้นจึงนำไปฝังไว้ในชั้นหิน
ที่อยู่ใต้ทะเลระดับความลึก หนึ่งพัน ถึง สามพัน เมตร
เป็นเสมือนตัวล็อกไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์ระเหยกลับขึ้นมาได้อีก
รัฐบาลญี่ปุ่นต้องการนำโครงการนี้มาต่อยอด
เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ถ่านหินผลิตไฟฟ้า
เพื่อสิ่งแวดล้อมทุกโครงการพลังงาน
ส่วนไทยเองก็ได้เริ่มต้นศึกษาเทคโนโลยีดังกล่าวอยู่เช่นกัน
แต่การจะนำเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้
ยังต้องอาศัยความพร้อมในหลายด้าน

ถ้าถ้าหากว่า เราสามารถรวบรวมตัวคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากพอ
แล้วก็มีแหล่งกักเก็บที่ดีพอ
ซึ่งในอดีตเนี่ยเราเคยศึกษาเอาไว้นะครับ
ว่า โครงสร้างที่เหมาะสำหรับการกักเก็บ
ตัวตัวคาร์บอนไดออกไซด์ในบ้านเราเนี่ย
ที่เหมาะสมก็จะมีอยู่
ก็คือแหล่งปิโตรเลียมที่ผลิตหมดแล้วนะครับ
ในอ่าวไทยหรือว่าบนบกก็ตามเนี่ย

ก็มีตัวแหล่งโปแตสนะครับที่ชัยภูมินะครับ
ถ้าหากเราผลิตโปรแตสหมดแล้วก็เหมาะสำหรับ

มาปรับใช้กับการบริหารจัดการ
ภาคพลังงานของประเทศไทยต่อไปในอนาคต

ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม
ก็ในครั้งนี้เนี่ยก็คิดว่าพวกเราก็คงจะได้
ประโยชน์นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้
กับ บ้านเราในอนาคตนะครับ
หากมีความจำเป็นที่จะต้องอัดตัว
คาร์บอนไดออกไซด์ลงไปในใต้ดินนะครับ

ทุกคนจะได้รับประโยชน์ในในส่วนนี้นะครับ
หากรัฐบาลเห็นว่าไทยถึงเวลาต้องกักเก็บคาร์บอนอย่างจริงจัง
โดยเฉพาะการเดินหน้าก่อสร้างโรงไฟฟ้าฐานหิน
ที่ถูกต่อต้านจากหลายฝ่ายอาจจะคลี่คลายลงได้
เพราะเทคโนโลยีนี้สามารถใช้ได้จริงในญี่ปุ่น
เพียงแต่ต้องแลกกับงบประมาณมหาศาล
ซึ่งแต่ละโครงการใช้เงินลงทุนเบื้องต้นราว เก้าพัน ล้านบาท ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ ข่าวไทยรัฐทีวี